สตรียุคนี้มีคู่แข่งเยอะจริง

แต่ว่ารสนิยมอาจจะน้อยลงที่จะชอบผู้หญิงนะคะ

โดยเฉพาะพื้นที่สื่อหรือว่าพื้นที่โลกโซเชียลต่าง

ปอยตรีชดาเหมือนกันเลยทีนี้มาลัยไทยรัฐของเราก็เลยเอาสาวสวยคนนี้แหละค่ะ
มาขึ้นหน้าหนึ่งเลยค่ะ สวยสะกดนะคะสยบหมู่สตรีแท้ทั้งมวลแหม
ต้องยกให้เลยกับปอยตรีชดาสาวประเภทสองที่มีตำแหน่ง
แล้วก็แบบทุกอย่างยังเป๊ะนะคะยังพร้อมยังสวยเลยตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้
แต่มันไม่ใช่แค่ความสวยค่ะที่ทำให้ปอยอยู่ได้นะจุดนี้บวกด้วยความสามารถ
ก็เลยส่งให้ปอยก้าวไกลไปประกาศศักดาสาวข้ามเพศสายเลือดไทย
ในระดับอินเตอร์ค่ะแถมฮอตขึ้นหิ้งด้วยถูกบริษัทดูแลศิลปินยักษ์ใหญ่
จับเซ็นสัญญาเป็นเวลา ห้า ปี มีการป้อนงานให้อย่างต่อเนื่องนะคะ
ล่าสุดค่ะพอปอยกลับมาเมืองไทยปุ๊บเนื้อหอมเลยถูกนิตยสารดังทาบทามให้ถ่ายแฟชั่นนะคะ
ขึ้นปกซึ่งเธอก็เผยความสวยความงามอวดผิวขาวเนียนสดใส
ภายใต้ความเซ็กซี่ซุกสนเล็กฝากเอาไว้ให้หนุ่มๆดูต่างหน้าแทนความคิดถึงค่ะ
เวลาปล่อยบินไปบินกลับช่วงนี้จีนบ้างฮ่องกงบ้างอย่างนี้นะคะ
ก็เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้สาวๆเขาว่าอย่างนี้เลย พึง ระลึก เอาไว้เลยนะคะเป็น อุทาหรณ์เลยเหรอ
จงดูแลตัวเองให้ดีเพราะว่าสาวเทียมสมัยนี้สวยเนียนมากค่ะ